ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะครับ
คดีของเพื่อนซีต่างวัยเป็นเพื่อนร่วมวงสุรากันฟันกันซะหูหวิดขาด
วันนี้ฝ่ายที่บาดเจ็บออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในเพลิงพักในพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับอ่
มีการทะเลาะวิวาดกันของสองเพื่อนซีต่างวัยนะครับ
นายสุดเขตหมื่นสุนทรอายุห้าสิบเอ็ดถูกฟันที่หูด้านซ้ายหวิดขาด
ส่วนนายบุญธรรมวงติ่งอายุหกสิบเจ็ดเป็นเพื่อนที่กินเหล้าด้วยกันเป็นประจำ
ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ซึ่งวันนี้มีคนที่เห็นเหตุการณ์นะฮะเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุนะครับทั้งสองคนก็นั่งอยู่ที่โต๊ะสักพักก็ทะเลาะกันเรื่องเงินหาย
นายสุดเขตบ่นว่าเงินหายขณะที่นายบุญธรรมโมโหพูดว่าซื้อเหล้าแป๊บเดียวเงินหายแล้ว
จากนั้นก็ชกต่อยกันก่อนที่นายสุดเขตจะหยิบมีดขึ้นมาเดินไปที่ด้านหน้านายบุญธรรม
แล้วพูดว่าจะเอายังไงพูดจบนายบุญธรรมคว้ามีดเดินเข้ามาฟันนายสุดเขต
เข้าที่ แถวหูข้างซ้ายหวิดขาดนะครับแล้วก็หลบหนีไป
อืม ครับ ครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ เหตุการณ์เริ่มตั้งแต่ตรงนู้น แล้วก็หยิบมีด ผู้ผู้ผู้บาดเจ็บหยิบมีดมา แล้วก็เดินไปข้างหน้าครับ หยิบมีดอ๋อ ครับ ครับ
ผู้ก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บเขาอาศัยอยู่ที่เพลิงแห่งนี้ด้วยกันนะครับ
ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งก็เก็บของเก่าขายได้เงินมาก็ซื้อเหล้ามากิน
วันนี้นายสุดเขตออกจากโรงพยาบาลกลับมาที่บ้านได้แล้วนะครับ
ก็มากับภรรยา แต่ว่า ตัวนายบุญธรรมคนก่อเหตุยังหนีหายอยู่นะครับ
มีวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่แถวนั้นอยู่ใกล้บ้านที่เกิดเหตุ
เขาเล่าไว้ให้ฟังด้วยนะครับลองฟังดูนะฮะ
คนที่ที่ฟันเขาจะเป็นคนเก็บของเก่าเป็นลุง
แต่แกก็นิสัยดีไม่ค่อยมีเรื่องกับใครเขา

แต่คนที่โดนฟันเวลากินก็ชอบแบบกลางชอบเรื่องอะไรอย่างนี้ชอบแบบโวยวาย
อะไรด้วย คนที่เขาโดนฟันเนี่ยเวลาเมาเนอะชอบโวยวายเขามีพฤติกรรมยังไงบ้างแบบ
เดินมองตากวางคนนู้นแล้วโวยวาย
ก็ไม่มีใครเขายุ่งอะแล้วปกติชาวบ้านแถวนี้มีมีมา
ไม่มีค่ะนอกจากว่าจะเป็นกลุ่มขี้เหล้าของเขา

นายบุญธรรมเนี่ยตอนนี้ยังเรียกว่าผู้ก่อเหตุ

ที่หนีไปเนี่ยเพราะว่าทางนายสุดเขตที่เจ็บเขายังไม่ได้ไปแจ้งความ
กับตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรก็เลยไม่ได้เป็นผู้ต้องหา

ตำรวจบอกว่าผู้เสียหายเขาไม่ได้มาแจ้งความ